ดูบรรยากาศการขอพรขอโชคขอลาบกันหน่อยนะฮะ
รับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ครับ

เข้าร่วมพิธีไหว้ครูครอบเสียน
เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
ที่สำนักสงฆ์อรันวาศีสวนดอกบุญนาค

เมื่อวานนี้แหละครับซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก
โดยพิธีนี้จะจัดขึ้นปีละครั้งเท่านั้นนะฮะมีหน้าคนแน่นเชียว
จากการสังเกตพบว่าผู้เข้าร่วมพิธีหลายคน
เมื่อถูกครอบเสียนแล้วก็ประพรมน้ำมนต์
จะเกิดอาการสั่นเทิมไปทั้งตัว
ส่งเสียงคำรามคล้ายเสือก็มีหรือที่เรียกกันว่าอาการของขึ้นครับ
ซึ่งถือเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ในระหว่างทำพิธีไหว้ครู
ขณะที่กลุ่มนักเสี่ยงโชคยังไงฝั่งนี้
ไปส่องหาเลขเด่นในบาทน้ำมนต์
เพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงในงวดวันที่ สิบหก มกราคมนี้ครับ
ต่อเลยนะคะไปที่วัดศรีนวรัฐอำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่จ้า
นี่เห็นไหมชาวบ้านเขารวมตัวทำอะไรกัน
อย่าลืมนะคะสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยด้วยความเป็นห่วงนะคะ
รวมตัวกันค่ะนำเครื่องเส้นไหว้พร้อมกับชุดทหารเด็ก
รูปปั้นไก่ชนหนังสติ๊กน้ำแดงไปไหว้แก้บนอะไรล่ะ

ไอ้ไข่ถูกต้องค่ะไอ้ไข่ที่นี่งดงามนะจ๊ะ
แกะสลักจากไม้ตะเคียนอายุกว่าสามร้อยปีความสูง๑เก้าสิบสามเซนติเมตร
จะทำพิธีบวงสวงไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วชาวบ้านเนี่ยถูกรางวัลกันเยอะมากก็เลยกลับมาแก้บนกันแบบนี้นะคะ
ซึ่งชาวบ้านก็เชื่อกันว่านี่แหละเป็นเพราะบารมีไอ้ไข่
ก็เลยทำให้ชาวบ้านรับทรัพย์ไปตามกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะคะ
ผมพาไปต่ออีกหนึ่งที่ไม่ไปที่นี่ถือว่าผิดนะฮะ
อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณนะฮะอยู่ที่อำเภอบางไทร
จังหวัดพระนครศรีอายุทยา ก็คึกคักเหมือนกันนะ
นักเสียงโชคก็ไปไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
รวมทั้งมีพิธีต่อเส้นวาสนาด้วยที่มือนี่นี่นะครับ
ถุงเงินถุงทองที่ฝ่ามือเพื่อรับโชครับทรัพย์กันไป
นางสาวอรวรรณแสงประเสริฐแม่ค้าวัยยี่สิบแปดปีนะฮะ
พร้อมกับสามีเนี่ยเสื้อเทาที่ไปเดินทางไปจากปฐุมครับ
ไปแก้บนกุมารเจ้าสัวเฮงหลังโชคดีถูกลอตเตอรี่ยี่สิบสี่ใบ
โอ้โหลมจะจับนะฮะเลขท้ายสองตัวหนึ่งเก้า

เธอบอกว่ามาขอที่นี่ทีไรได้โชคทุกครั้งเลย
ป๊อกดูสิก้านทูบ
นี่เขาบอกว่าอันนี้แหละของฉันก้านทูบนี่แหละคุณนักข่าว
ก็มั่นใจว่าเดี๋ยวงวดนี้แหละคุณนักข่าวชะ
ฉันจะกลับไปเสี่ยงโชคใหม่แล้วถ้าเกิดว่าถูก
เดี๋ยวจะกลับมาแก้บนใหม่นะครับ อ่า